ประเด็นนี้เลยนะครับปัจจุบันเนี่ยแรงงานไทยต้องยอมรับว่ามีทางเลือกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
บางส่วนก็ผันตัวเองไปเป็นผู้ประกอบการลองไป
เพื่อให้อุตสาหกรรมเนี่ยไปรอด ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
แรงงานในโรงงานสุรัตนพัฒน์การทออำเภอกระทุ่มแบน

เกินครึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวที่จ้างเข้ามาทำงาน
ในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา
ทดแทนแรงงานไทยจำนวน เจ็ดร้อย คน ที่หันไปทำงานภาคบริการ เช่นธ
รกิจท่องเที่ยว รวมไปถึงธุรกิจอาหาร ปัจจุบันโรงงานแห่งนี้มีแรงงานทั้งหมดจำนวน เจ็ดร้อย คน มีแรงงานไทยเพียง สามร้อย คนเท่านั้น
แม้ทักษะฝีมือแรงงานต่างด้าวจะไม่เทียบเท่ากับแรงงานไทย
แต่จำเป็นต้องจ้างมาทดแทน
เหลือแรงงานในระบบอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น คน จากเดิม สองแสน คน

เหลือ สี่แสน คนจากเดิม แปดแสน คน
อดีตนายกสมาคมอุตสาหกรรมทอผ้าไทย
และเจ้าของโรงงานสุรัตนพัฒน์การทอ

ทำงานในโรงงานเฉลี่ยสองปี
จากนั้นจะมองหาอุตสาหกรรมอื่นที่มีรายได้สูงขึ้น
แรงงานไทยเนี่ยมีธุรกิจอื่นแต่ไป
เช่นส่วนการท่องเที่ยวถ้าเจริญเติบโตเมื่อไหร่

ภาคไปภาคบริการแล้ว
เขาคงไม่กลับมาภาคของเราแล้ว
เพราะมามันมีชีวิตที่สุขสบายอีกแบบหนึ่ง
การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของไทย

มีทางเลือกในสายอาชีพมากขึ้น
เป็นอีกเหตุผลสำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมการผลิต

อาจไม่ช่วยทำให้แรงงานกลับเข้าสู่ภาคการผลิตได้
การขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมากกว่าวันละสามร้อยบาทนั้น

ไม่สามารถจะดึงแรงงานไทยกลับเข้ามาสู่โรงงานภาคอุตสาหกรรมได้นะคะ
แต่สิ่งที่จะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดคือ
โรงงานภาคอุตสาหกรรมจะต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการผลิตค่ะ
ซึ่งจะสามารถลดผลกระทบจากปัญหาขาดแคลนแรงงานได้ในอนาคตค่ะ
นอกจากการใช้แรงงานต่างด้าวทดแทนแรงงานไทยแล้ว
โรงงานแห่งนี้ยังปรับตัวเปลี่ยนระบบการผลิต
ลงทุนนำเข้าเครื่องจักรหลายร้อยเครื่อง
ช่วยลดต้นทุนแรงงาน และสร้างความมั่นใจแก่ต่างชาติ
เพราะสามารถผลิตสินค้าส่งออกไปญี่ปุ่นตามคำสั่งซื้อได้ทุกเดือน คิดเป็นมูลค่า สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท ทอถ้าอยู่ได้ มันก็ต้องดูว่า ความก้าวหน้าของโลกสิ่งที่ต้องการไปทางไหน ถ้ามันดูผลิตแต่เดิมๆคิดอย่างเดิมๆมันคงอยู่
กันไม่ได้ต้องปิดแน่นอน ผมยืนยันทุกโรงงานนะฮะ ต้องให้เงินเหล่านี้แก่พนักงานที่มีความสามารถขึ้น ผมกลับกับความคิดกลับกัน ไม่อยากว่าเพิ่มค่าแรง แต่ให้
ความสามารถซึ่งผมเชื่อใจว่ารัฐบาลกำลังคิดตัวนี้อยู่ในกระทรวงแรงงาน
อนาคตของสถานการณ์แรงงานไทยหลังจากนี้

ที่จะผลักดันตั้งแต่ระดับการศึกษาสายวิชาชีพ
จนถึงอัตราค่าแรงที่เหมาะสมกับฝีมือและอุตสาหกรรม
เพื่อให้ไทยมีความพร้อมในการเป็นฐานการผลิตในอนาคต สิริภักกมลไตรตึงตรีคูณ ข่าวไทยรัฐทีวี